คุณผู้ชมครับเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันก่อนแล้วกันนะครับ
สุดสัปดาห์นี้เรียกได้ว่าน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้น
ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น

ผลนั้นก็เป็นผลพวงมาจากหย่อมความกดอากาศ
ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าหย่อมดังกล่าวเนี่ยนะครับ

แต่เนื่องจากว่าห่อมฝนดังกล่าวนั้นเคลื่อนที่เข้ามาติดเมืองไทยของเรา
จึงไม่สามารถที่จะกลายเป็นพายุได้
และการเคลื่อนที่นั้นก็ค่อนข้างช้าเหลือเกิน
จึงทำให้เกิดฝนตกหนักตกนานแล้วก็ตกชุก
จนทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
กลายเป็นภาพภัยพิบัตรต่างที่เราได้เห็นมา
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็มีการคาดการณ์ว่ายังมีหลายจุดเลยทีเดียว
ที่ยังคงต้องระวังกันหน่อยเพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนสะสม
นี่คือการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสม
พบว่าสี่สิบแปดชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไป
พื้นที่สีเขียวก็คือบริเวณที่คาดการณ์ว่ายังคงมีโอกาสเจอฝนตกเนี่ยนะครับ
ยังอยู่ในบริเวณตอนบนไปจนถึงตอนกลางของพื้นที่ภาคใต้
ส่วนสีเหลืองสีแดงคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นได้นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นยังอยู่ในบริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขันจังหวัดชุมพร
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวยังคงต้องเตรียมรับมือแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
ในขณะที่วันนี้ครับมาดูพื้นที่ที่ต้องระวังกันหน่อยเพราะว่ายังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนักถึงหนักมาก
ประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
นอกจากนี้ยังมีชุมพรสุราธานีแล้วก็นครศรีธรรมราช
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าววันสองวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับเรื่องของฝนที่จะตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
นี่คือลักษณะการตกของฝนที่ทางทีมข่าวพยากรณากาศได้คำนวณมานะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะสังเกตว่ากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
จะค่อยเคลื่อนตัวออกจากพื้นที่ภาคใต้ของเรา
แล้วก็มุ่งหน้าไปบริเวณอ่าวมอตมะของประเทศพม่าก่อนที่จะ
เคลื่อนที่เข้าปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวต่อไปนะครับ
นอกจากนี้เองยังมีกลุ่มฝนบางกลุ่มพัดขึ้นมาปกคลุม
บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ดังนั้น สองสาม วันนี้ในบริเวณดังกล่าวท้องฟ้าจะอึมครึมเป็นพิเศษ

ใครที่จะออกจากบ้านในระยะนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้
บริเวณดังกล่าวก็พกอุปกรณ์กันฝนแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศทุกครั้งนะครับ
นี่คือลักษณะของฝนในบริเวณตอนกลางนะครับ
ส่วนนี้ครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นลูกศรอยู่นี่คือทิศทางของกระแสลมนะครับ
ทางกระแสลมนั้นมีการหมุนวนเข้าสู่ศูนย์กลาง

สังเกตว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหย่อมความกดอากาศต่ำนั้น
จะค่อยเคลื่อนที่ออกจากบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของเรา
แล้วก็ลงสู่บริเวณทะเลนะครับมุ่งหน้าไปบริเวณอ่าวมอตมะต่อไป
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงต้องระวัง
ความกดอากาศต่ำนี้จะสังเกตนะครับว่ามีการดูดเอากระแสลมเข้าสู่ศูนย์กลาง
ดังนั้นจึงทำให้คลื่นในระยะนี้ยังคงแรงอยู่นะครับ

ชาวเรือที่เจาะเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
เรือเล็กควรที่จะงดออก ออกจากฝั่งต่อไปอีกประมาณ สองถึงสาม วัน

ใครที่จะทำกิจกรรมต่างคงต้องระวังหน่อย
เพราะว่าอาจจะยังเกิดคลื่นสูงซัดฝั่ง
ซึ่งสามารถที่จะทำให้เกิดอันตรายได้อยู่นะครับ

ในขณะที่บริเวณทางตอนบนครับไปดูกันหน่อยเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปมี
เกิดฝนแน่นอนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้ปัจจัยตัวหนึ่งครับก็คือคลื่นกระแสลม เป็นคลื่นกระแสลมที่พัดมาจากฝั่งตะวันตกนะครับ

เคลื่อนที่เร็วแล้วก็แรงสูงจากพื้นดินประมาณ ห้า กิโลเมตร
คลื่นลมคลื่นกระแสลมในกล่าวก่อนหน้านี้เข้ามาพัดในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ทำให้เกิดฝนตกในหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ
หลังจากนี้คลื่นกระแสลมดังกล่าวมีการคาดการณ์ว่า
จะค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ขออภัยนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคเหนือ
ดังนั้นในบริเวณที่มีคลื่นกระแสลมดังกล่าวพาดผ่าน
จะทำให้ท้องฟ้านั้นอึมครึมเป็นพิเศษนะครับ
ช่วงแรกของการพัดผ่านเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้มีฝนฟ้าขนองลมกระโชคแรง
บริเวณไหนก็ตามแต่ที่มีความชื้นเยอะ
อย่างเช่นพื้นที่ภาคอีสานอาจจะต้องระวังเพราะว่า

มีหนึ่งปัจจัยที่จะมาเหนียวนำความเย็น
มาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กำลังเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
เคลื่อนที่มาอยู่บริเวณทะเลจีนใต้
พายุนกเต็นในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
แต่ว่าเคลื่อนมาอยู่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
มีการดึงเอากระแสลมด้านบนลงมา
ซึ่งกระแสลมดังกล่าวนั่นเองเป็นลมหนาวนะครับ

นั่นก็หมายความว่าเมื่อลมหนาวเหล่านี้เองมาเจอกับคลื่นกระแสลม
สามารถที่จะทำให้เกิดฝนตกในหลายพื้นที่
ก็จะทำให้อากาศบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้น
เย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป